เรามีการนำเสนอข่าวเคสแบบนี้บ่อยครั้งเรื่องของรถพยาบาลอยากไปขวางเขาหลบทางให้หน่อยแต่บางคนก็ยังคงขวางไม่หนำซ้ำ
เหตุการณ์ต่อไปนี้ไม่ใช่แค่ขวางปาดรถพยาบาลจอดลงมาสิในรถจะมีคนป่วยจริงไหม

เออมีอย่างนี้ด้วยนะฮะไปดูคลิปเขาหน่อยครับ
หยังฮะเดี๋ยวนี้อ้ายมี

เออ อะไอ้มีปัญหาอย่างไงเจ้า เดี๋ยวนี้น้องมีคนไข้มาตัว อะไอ้มีปัญหา จอดเลย

เดี๋ยวนี้ไอ้มีปัญหาหยังน้องเขามีคนไข้

อะอ้ายลงมาดูก็เนี่ยก็ตัดหน้าน้องเขาเนี่ย มาพอคนไข้เลย มาพอ มาพอน้องเขามีคนไข้เนี่ย

อ้ายยะคือน้องเขาเนี่ยคนไข้น้องเสียเวลา

มันหลายข้างอย่างไอ้เขาจะกลับรถท่านมาได้อะ

ค่ะ ทุกข้างมันมันมีพยาบาลมาลุงแถวเนี้ย

จริงอย่างที่น้องผู้หญิงที่เขาพูดอู้กำเมืองอะเนาะ
นี่คือรถฉุกเฉิน
รถพยาบาลอ้ายต้องฮื้อทางเขานะ
พ่อพ่ออะไรอย่างเงี้ยมาดู เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้มันเคยมีประเด็นทำนองว่ารถฉุกเฉินที่ติดไซเรนเนี่ยบางทีใช้การส่วนตัว
เออคือแค่เปิดเอาไว้แล้วก็อยากจะไปเร็วอยากจะใช้สิทธิพิเศษของไซเรน

แต่ว่าคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจริงหรือมันไม่จริง

ก็ให้อนุมานไว้ก่อนว่ามันมีดีไหม
เพราะถ้าเกิดว่ามันมีจริงแล้วคุณไปขวางทางเขา

ตรายถึงชีวิตนะแต่ว่าจังหวะหนึ่งเนี่ยจะได้ยินว่า
ผู้ชายคนที่ขับรถไปปาดหน้าแล้วจอด
ก็พูดลักษณะประมาณว่าหลายครั้งแล้ว
ที่เปิดไซเรนเปิดไฟแว๊บแบบนี้
แต่ไม่ได้มีคนไข้คือจอดให้พยาบาลลงข้างทาง

แต่ก็ทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องนะฮะ
เหมือนที่น้องผู้หญิงเขาอัดคลิปไปก็พูดไปด้วยความโมโหว่า
คือจะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงมันเสียเวลาคนป่วยเขา
ขนาดเขาว่ากันว่าภาษาเหนือเนี่ยสำเนียงสำเนียงเหนือ
คือสำเนียงที่แบบเรียบง่ายที่หวาน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้แหละ
บนถนนประหลโยธินช่วงเชียงบรายถึงอำเภอผ่าน
รถกระบะคันนี้ทะเบียนผอพึ่งขอไข่สองแปดห้าแปดเชียงบราย
ขับมากันสองคนนะครับเหมือนจะคนจะเมาแหละคุณผู้ชม
รถฉุกเฉินเขาก็ขับมาจากโรงพยาบาลพาน
กำลังนำผู้ป่วยจากโรงพยาบาลเชียงบราย
ประชานุเคราะห์ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพาน
เรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นจากรถพยาบาลวิ่งเปิดไฟฉุกเฉินมา
แล้วก็ไปเจอกระบะคันนี้ขวางอยู่
หวอดังเพื่อขอทางก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่ยอมให้
มีการปาดหน้านะฮะกระบะไม่พอใจขับมาจอดขวาง
ขอดูซิมีคนป่วยจริงไหมลงมาลงมาอะไรแบบนี้ไม่ยอมให้เขาไป
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปโอ้โหคุณผู้ชมชาวเน็ตกัน
ก็อยากรู้ว่าผู้ชายสองคนนี้เป็นใครเนี่ย
ทำไมถึงมาทำแบบนี้นะฮะจนมีโอ้โหสุดท้ายนะ
นักสืบโซเชียลเร็วมากเขาบอกว่าผู้ชายคนที่มาเนี่ย
เป็นเจ้าของรถเนี่ยชื่อนายอภิรักษ์กันทา
เป็นเจ้าของรถกระบาดคันนี้ออกมาโพสต์ด้วยเขาบอกว่า
รถคันนี้เป็นของผมแต่แต่แต่คนขับเป็นพ่อผมไม่ใช่ผม
อภิรักษ์เนี่ยนะเป็นเจ้าของรถเขาสืบกันมาว่าทะเบียนนี้เป็นของใครใช่ไหม
ก็คือเป็นนายอภิรักษ์เป็นเจ้าของรถแต่บอกว่าคนขับเนี่ยเป็นพ่อผม
ผมต้องขอโทษแทนพ่อด้วยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพครับจะรีบกลับมาหาพ่อ
และจะตามพ่อมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเสียใจครับ
สุดท้ายลูกก็มาขอโทษแทนนะฮะ
สายสืบเราขุดไปจนรู้ว่าจริงแล้วเนี่ย
จ้าของรถอภิรักษ์เป็นตำรวจด้วยนะ
เป็นตำรวจสังกัดกองบังคับการควบคุมฝุงชน
อยู่ที่บรชนกรุงเทพมหานคร

ไปรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ฝากทุกคนเลยว่าอย่าทำแบบนี้แล้วกัน

คือจริงดื่มอย่าขับเลยนะคะ
เพราะว่าบางทีพอมันขาดสติแล้วเนี่ย
มันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันบางทีมัน

แล้วมันเราเองก็อายนะนึกออกไหมเพราะว่าพอทำไปโดยไม่มีสติแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็น เป็นเรื่องเป็นราวให้สังคมเขาออกมาตำ
เจอรถพยาบาลหลบเถอะครับ หลบเถอะครับ มันหนึ่งวินาทีมันก็มีคุณใช่ค่ะ รถพยาบาลรถฉุกเฉิน
คือเราเสียเวลาแค่หลักวินาทีเอง